ไปดูปฏิบัติการล้อมจับถึงสามชั่วโมงคุณผู้ชมฮะ
เจ้าตัวเนี่ยอ้างว่าไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีหมายจับนะ

มาเนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวมาเดินมา
ไม่เหน็บเอวนะไม่เหน็บเอวนะไม่เหน็บไม่เหน็บกลางนะ

ตอนปิดล้อมครับเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นชั่วโมง

เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีค้างเก่า
แล้วอยู่ตรงนี้คือห้องเช่าริมถนนสุขุมวิท

ยิงสวนมานัดหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยิงตอบโต้
ซุดตัวลงไปแล้วก็ ก้มมือยอมเลยยอมเลย ค่ะ
เสือหญิงที่เดินมามอบตัวเนี่ยสวมเสื้อยันหนังเหนียวไว้ด้วยนะ
พระเครื่องนี่เต็มคอเลยคุณผู้ชมโอ้โหนึกว่าตู้พระ
สักรูปปืนเอาไว้ด้วยบริเวณเอวด้านซ้ายครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องจับถอดเสื้อยันออกครับ
ไม่ใช่อะไรนะคือให้ง่ายต่อการจับกลุ่มหน่อย
เจ้าหน้าที่ก็ค้นห้องไปเจอปืนสองกระบอกเป็น

แล้วก็กระสุนปืนลูกซองสี่นัดครับ
นายสาคอนหรือว่าเสือหญิงบอกกับผู้สื่อข่าวว่า

เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบุกเข้ามา

ตกใจก็เลยอ๋อเสือหญิงตกใจเลย
ทำยังไงยิงปืนสวนมานัดหนึ่งครับ

เอาอาวุธมาต่อสู้สู้ไหมตอนแรกสู้ไหม เราสู้ไหม

ไม่รู้อะคนร้ายหรือหรืออะไรครับ
เห็นว่ามีปืนสองกระบอก ครับผมผม

หมายจับเป็นของศาลจังหวัดตราดครับ

นายสารวุฒิ ร่วมกันใช้

ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยผิดกฎหมาย
พาปืนและเครื่องกระสุนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านโดยใช่เหตุครับรวมไปถึงร่วมกันบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปนี่พาขึ้นรถตำรวจไปไปสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายครับ